กับหมอสองนะฮะคุณหมอสองที่ไปเจอ
ประสบการณ์อันตื่นเต้นระทึกมันแม่ผมไม่รู้ว่าจะใช้อารมณ์
ความรู้สึกในเรื่องนี้แบบไหนอะไรยังไงกันเอาเป็นว่าคุณหมอสองรอด
ชีวิตมาได้กับยี่สิบห้าวันอัน
ตรายในต่างแดนเนี่ยอย่างที่เราทราบแล้วตาม

สองกลับมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยนะฮะเมื่อ
สองวันก่อนนะครับและวันนี้ ได้ออกมาพูดมาคุย มา

มาหน่อยนะครับ นายแพทย์นพ
พรัชรัตนวราหะรวมทั้ง แฟนสาวของคุณหมอ
สองนะฮะน้องเฟรนด์ไฟล์ที่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดตอนที่อยู่

สวัสดีทั้งสองท่านฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือคุณหมอสอง เราไม่เคยเจอคุณหมอ สวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดี
สองมาก่อนผมไม่เคยเจอคุณหมอสองมาก่อน นะฮะ คุณหมอ ครับผม
สองบอกนี่โซมแล้ว โทรมครับโทรม รอกว่าผม
เยอะเลย นี่ นี่ขนาดโทรมๆน้องเฟรนช์ฟรายเราเคยเจอกันในงาน ไม่เลย
ข่าว เมื่อกี้เจอกันยังทักอยู่ ใช่ค่ะ
พลายทำไมหนูผอมขนาดนี้ บอก

หนักลดหกกิโลในสามสัปดาห์ โอ้โหใช่ฮะมันเครียดใช่ไหม
กดดันด้วยเครียดด้วยแล้วก็เราพยายามทำทุกทางค่ะให้

โฟกัสที่เขาอะไรอย่างเงี้ย ครับ ท่านผู้ชม

สองมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เรื่องราวที่คุณหมอสองจะเล่า
ให้เราฟังเนี่ยแน่นอนว่าส่วนหนึ่งมันก็จะมี
เรื่องของความมั่นคงของทางประเทศ นะฮะกับประเทศต่างๆนะครับหรือว่า

สองเอง แม้จะผ่านพ้นช่วง ใช่ครับผม
เวลาอันตรายนั้นมาแล้ว แต่ในช่วง ครับ

สองช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นของการไปเจอเห
ตุการณ์นี้เนี่ยครับมันเริ่มจากอะไรยังไง
คือไปเที่ยวก่อนใช่ไหม ได้ครับผมขอ
กลับไปนิดหนึ่งก่อนว่าสาเหตุที่ผมออกมาพูดเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่ามีข่าวมากมายมาจาก
แหล่งข่าวที่อาจจะคลาดเคลื่อน

เข้าใจผิดนะฮะแล้วก็เชื่อว่าหลาย

มันอะไรยังไงผมก็เลยต้องมาพูดนะครับ
แล้วก็เพื่อเคลียร์ความเข้าใจด้วยแล้วผม
ก็หวังว่าไอ้เรื่องราวของผมเนี่ยอาจ

นะครับไม่มากก็น้อยว่าเออจะ
เที่ยวต่างประเทศยังไงอะไรยังไงนะครับก็ก็เลยเป็น

ว่าจริงความรู้สึกมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้
เปอร์เซ็นต์ถามว่าก่อนหน้านี้ผมอาจจะสามารถที่จะน้ำ
ตาไหลได้ตลอดเวลาแต่วันนี้อาจจะเห็นผม
ยิ้มอาจจะเห็นผมรู้สึกยังไงเนี่ยก็คืออารมณ์ผมค่อนข้างจะนิ่ง
แล้วก็แต่จริงๆในในส่วนลึกมัน

ยิ้มอาจจะว่าเอ๊ะผมผมไม่เครียดหรือเปล่าผมไม่ทราบหรอก
ผมยังครับผมก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีอยู่ใช่ครับ
อันนี้ขอเรียนให้ทราบก่อนว่าเราก็อยากจะ

แสดงว่าในในจิตใจเราลึกแม้จะ

ไทยแล้วรอดปลอดภัยแล้วแต่
มันยังเครียดมันยังกดดันมันยังกลัวอยู่อย่างนี้หรอ จริง

เนี่ยมันดีขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเป็นอิสระนะฮะแล้วก็
อิสรภาพแล้วก็พอบินเข้าเมืองไทยมาเจอ
ญาติเจอพ่อเจอแม่แล้วก็เจอพี่ชาย
ชายเจอเฟรนช์ฟรายเนี่ย มันหายละมันหายแล้วแต่ยังไงก็ตามผมตั้งใจ

แพทย์แน่นอนนะฮะเพื่อให้เขาตรวจเช็ค

ณตอนนี้มันมัน happy มันโอเคผม

ได้แล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยแต่ผมก็

บอกว่าความรู้สึกเนี่ยมันหนักจริงในนั้นมันหนักจริงนะฮะถึง

เนี่ยก็คือข้างในมันหนักจริงแต่คุณหมอ
สามารถบอกเล่าให้ฟังกันได้ ต้องขออนุญาตจริง ได้เลยครับอันนี้ยินดีนะครับ
นะครับบางเรื่องจะไปกระทบกระเทือนจิตใจ

บอกว่าส่วนหนึ่งนะนอกจากเรื่องบอกเล่า
ประสบการณ์แล้วก็เป็นการเตือนภัยแล้วก็อุทาหรณ์กันด้วยเนี่ย ครับ ฮะ
อยากให้เกิดความคลาดเคลื่อนในเรื่องราวของชีวิตของ
มสองที่เกิดขึ้น อย่างเช่นเรื่อง ใช่ครับผม
อะไรเรื่องที่บอกว่าถูกถูกยิงใช่ไหม

ในในข่าวบอกว่าถูกยิงมีรอยกระสุนสองนัด
ซึ่งมันไม่ใช่คือผมเข้าไปเนี่ย

ใดๆเลยกับร่างกายแต่แน่นอน

เขาเขากักขังเราเพื่ออะไรหรือจะอยู่
นานเท่าไหร่หรือต้องการอะไรเขาไม่บอก นั่นคือเรารอไปวันวัน

ว่าแน่นอนผมว่าคนข้างในคนข้างนอกทุกข์ทรมาน

ทรมานมากทรมานคงเป็นทรมานด้านจิตใจมาก
กว่านะฮะหรือแม้กระทั่งที่บอกว่าเอ๊ะผม
ไปแบบแบ็คแพ็คไปเองไปเจอไกด์ผีถูกหลอกไปซึ่งก็ไม่

ไปเที่ยวเนี่ยทุกครั้งเนี่ยนะผมย้ำเรื่องของ

ษัททัวร์ที่ถูกต้องนะครับซึ่งผมใช้

สี่ครั้งได้แล้วฮะแล้วก็เราไว้ใจเขาเพราะเขา
รู้สึกว่าเออค่อนข้างจะจัดเราอาจจะ
ทัวร์ให้เราได้ไม่มีปัญหาและทุกครั้งผมก็ย้ำ
ว่าต้องปลอดภัยตรงนี้ไม่ปลอดภัยผมไม่ไปนะอย่างเงี้ย

ฟังเนี่ยจุดนี้เออผมรู้ว่าเออมันน่า

เขาเขาบอกว่าปลอดภัยแล้วผม take note
ว่าไปตรงที่ปลอดภัยเท่านั้นดังนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าผม
แบบ ไปแบบไม่ได้คิดอะไรนะฮะแต่ก็ต้องยอม
รับว่าเราก็พลาดเองด้วยตรงที่ว่าเราไม่ได้ศึกษาเองเพราะผมไว้ใจ
เขาแล้วก็ผมเนี่ยวันเอาแต่ผ่าตัดนะฮะแล้วก็เราก็

การให้เราแล้วก็ให้เขาจัดการทุกอย่างให้
อย่างปลอดภัยเราก็คิดแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้ศึกษาเอง
ด้วยครับ อย่างทริปนี้เนี่ยเริ่มต้นนะฮะคือคุณหมอ
สองจะมีมีเพจของตัวเองด้วยใช่ครับก็เป็นเพจหมอ
สองท่องโลก ใช่ครับใช่ แล้วก็จะเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกนั่นแหละ

อ่าทริปนี้เนี่ยมันเป็นทริปที่ผมเก็บตก
ประเทศนะฮะต้องเรียนเบื้องต้นก่อนว่าอ่าผมเป็น
ศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยนอกจากผม

เลยคือการท่องเที่ยว ผมเที่ยวมาเยอะ
มากๆนะครับแล้วก็ เรียกว่าใช้เงิน
กับมันเยอะมากๆแล้วก็เป้าหมายผม passion ผม

งว่าผมไปประเทศเหล่านี้ทำไมใช่ไหมฮะ
ซึ่งมันอยู่ใน list ของผมสองประมาณ
สิบแปด ร้อยเก้าสิบเก้า ประเทศ ตอนนี้ผมเที่ยวมาประมาณ ร้อยเก้าสิบ ละ ซึ่งมันก็เหลืออีกประมาณ
สักสิบประเทศนะที่ยังค้างอยู่ซึ่งประเทศ

เป็นประเทศที่ไปยากหลายคนไปดู YouTube ผม
เนี่ยประเทศนี้มันอยู่ตรงไหนมันแปลกจังเลยชื่อ

ไปประเทศท้ายๆแหละประเทศที่คนชอบ

วอะไรที่คนชอบชอบกันเนี่ยผมไปหมดแล้ว ดังนั้นมัน

ว่าเราสุ่มเสี่ยงที่จะไปนะฮะเราก็ศึกษาให้ให้คน
ช่วยดูให้เราอยู่แล้วนะฮะที่ผ่านมา
ครั้งนี้ไปไหนบ้างนะฮะครั้งนี้เนี่ยผมเริ่มจาก
อัฟกานิสถานนะครับแล้วก็อัฟกานิ

เมื่อก่อนที่ว่ายังเป็นอเมริกาคุม

ตราย แต่ตอนนี้เป็นรัฐบาลอย่างถูกต้องแล้วนะฮะของ
เทศเขานะครับเราก็ไปได้แล้วก็กลับมาที่ประเทศ

นะฮะแล้วก็เข้าไนเจอร์ หลังจากไนเจอร์ผม
เข้าเบอร์กินาฟาโซแล้วก็ผ่าน
ไปมาลีตามโปรแกรมที่เขาลิสต์ให้ผม

อิเควทอเรียลกินีแล้วก็เซาโทเมต่อ ยังยังยังมีอีกสองประเทศ
ซึ่งเราหยุดซะก่อนอืมใช่พอมาเจอเหตุการณ์ตรงนี้ใช่ครับผม

ว่าว่าพี่หมอจะไปประเทศไหนอะไรยังไงบ้าง รู้ค่ะคือเอ่อพี่หมอเขาก็จะบอก
แผนทัวร์ให้ว่าเขาไปที่ไหน
บ้างซึ่งก็กังวลมากพยายามถามเขาว่าพี่
นะ ตอนตอนที่รู้ว่าจะไปพี่หมอจะไปทัวร์ทริปนี้นะ ใช่ค่ะใช่
กังวลเลยเหรอใช่กังวลก็เพราะว่ารู้ข้อมูลมา
ต้นว่าว่าว่าว่ามันมีอะไรที่น่ากังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายาม
เช็คกับเขาว่าพี่พยายามถามนะว่า
หรือเปล่าปลอดภัยไหมแล้วก็จะได้รับคำตอบจากพี่
ว่าปลอดภัยอะเราก็เชื่อมั่น

อะไรเงี้ยเราก็มองว่าโอเคน่าจะเชื่อถือได้แต่ว่า
ระหว่างนั้นเราก็ติดต่อเขาตลอดค่ะพยายาม
ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม คือเราก็แหมเราก็อ่านข่าวอยู่นะเป็น
ประกาศข่าวด้วยใช่ไหมประเทศต่างว่าตรงมุมไหนของ
โลกมีเหตุการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้นบ้างเอา

ช่วงหน้าอันนี้คือจุดเริ่มต้นของทริปทัวร์นี้ที่คุณหมอ
สองเล่าให้ฟัง เริ่มไปตั้งแต่สิบสองกันยาใช่ไหม
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันมีเรื่องเกิดขึ้น ตรงประเทศ เบอร์กินาฟาโซเข้ามาลี
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะกับคุณหมอสองนะครับ
แล้วก็น้องเฟรนด์ไฟล์แฟนสาวที่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดด้วย
หลังจากที่เรามาเที่ยวในทริปประเทศของเรา
เราจะเก็บประเทศเก็บประเทศเก็บประเทศในกลุ่มประเทศที่ก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับผม
ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นคุณหมอ
ตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะข้ามแดนจากเบอร์กินาฟาโซเข้ามาลี
แต่ช่วงนั้นต้องยอมรับว่าผมอาจจะโลเขตตำแหน่งไม่ชัดเจน
เพราะเรานั่งหลับเพราะเราก็ไว้ใจว่าคงไม่เกิดปัญหาอะไรกับเราหรอก
ตอนคุณหมอไปไปมีกับใครบ้างนะฮะ

ซึ่งไก๊เขาจะใช้ภาษา

ผมก็จะไปคนเดียวโดยมีคนต่างมาคอยช่วยเหลือแบบนี้ครับ

ตอนนั้นผมกำลังจะข้ามด่าน

ซึ่งมันเป็นเป็นบริเวณที่มันเขาเรียกว่าอ่า
เหมือนเหมือนยังไม่กึ่งกลางพอดี

ใช่ใช่ครับแล้วก็ผมได้ยินเสียงปั้งปั้ง
ผมทราบแค่นั้นผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรก่อนหน้านั้นแล้วก็ รถก็ยังแล่นต่อไปได้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็บรรยายใน ยูทูบ หมอสองท่องโลกของผมนะฮะ แล้วผมวนกลับไปปุ๊บ
แต่นี่ก็เหมือนในหนังเลยยังไงก็คือว่าเขาก็บังคับให้เราเปิดประตูปุ๊บ
เราลงไปปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งมากรูกันเต็มเลย
สักสักหกคนอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตะโกนตะโกน
ซึ่งเราก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าไกด์ก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษให้เรา
บอกว่าให้นั่งลงนั่งลงนะฮะแล้วเขาก็ทำท่าแบบนี้นะฮะ
ผมก็ถูกนั่งลงคุกเข่าอยู่บนถนนนะครับแล้วก็อยู่ท่านี้
ตรงนั้นไม่มีรถสักคันมีรถเราคันเดียวแล้วก็มีกลุ่มนี้นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาผ้าคล้ายผ้าผ้าที่
ที่เขาใช้เนี่ยมาโพกตาผมแล้วก็เอามือผมไพ่หลัง
ใช่ฮะเหมือนในหนังเลยครับ ไพ่หลังด้วยครับ ตาไพ่หลังเลย
แล้วผมก็ไม่เห็นอะไรแล้วหลังจากนั้นเขาก็ ผมตกใจมาก
คือหัวใจเต้นตุ๊บแล้วก็นี่คือฝันไปนี่คือฝันไป
เราคิดแค่นั้นนี่คือฝันไปมันมันไม่ใช่ความจริงหรอก
ตื่นตื่นตื่นคิดอย่างนั้นนะฮะเพราะมันไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้
ไม่เกิดกับเราแล้วเราก็รู้ทันทีว่าไม่ป้นก็ถูกลักพาตัวคิดแนบแน่นอน
นะฮะก็ตกใจมากนะตอนนั้นหลังจากนั้นเขาก็ดันเราขึ้นรถ
มานั่งตรงกลางแล้วก็ให้คนรถกับไกด์มานั่งสองข้าง
เขาก็ยังไปเบียดอีกสองข้าง อันนี้เป็นรถของเราหรือว่ารถเขาล่ะ
รถของเรา รถของเรา แต่เรานั่งหลัง แล้วเขาไปขับยังเป็นรถของเราอยู่ อืม
นะฮะข้างหน้าก็มีอีกสองคนแล้วก็มีมอไซค์อีกเขาก็พาผมไปไหนไม่รู้
ผมโลเคตตำแหน่งไม่ได้เพราะมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่พักหนึ่ง
ปิดตาอยู่ ปิดตาด้วยครับแล้วก็นั่งอึดอัดมากแล้วก็มันก็เมื่อยมากครับ
เราต้องนั่งเอามือไพ่หลังนะครับแล้วก็พิงเบาะอย่างนี้ฮะ
แล้วก็เปิดตามอีกทีก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในป่านะฮะ
ป่าก็คือเป็นลักษณะป่าเหมือนเหมือนป่าเบญชวัน
ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบต้นไม้หนาแน่นมากอะไรนะฮะ
แล้วเขาก็เรียกหาของเราว่าอยู่ไหนมือถืออยู่ไหนเขาเก็บทุกอย่าง
ก็บอกว่าอย่าอย่าขัดขืนอย่าขัดขืนเพราะว่าถ้าขัดขืนเนี่ย
จะเกิดปัญหากับเราได้ก็เอามือถืออะไรไปหมดเอาของไปหมด
หลังจากนั้นเขาก็เปิดเปิดตาผมแล้วก็ผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้ว
ผมเมื่อยมากเลยช่วยแกะมือหน่อยเขาก็แกะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็พาไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ณตอนนั้นเนี่ย
ผมเข้าใจว่ายังสายสายอยู่นะฮะแล้วเขาก็นั่งแล้วเขาก็คุยประมาณว่า
เราต้องการตรวจสอบว่าคุณเป็นใครใช่คนที่เขาต้องการหาหรือเปล่า
นะฮะซึ่งซึ่งถ้าใช่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาจะปล่อยตัวไป
ไม่ต้องกังวลเขาไม่ทำร้ายไม่อะไรอย่างนี้นะฮะ
เพื่อเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าโอเคละนะ
ตอนนั้นเขาพูดแบบนี้เรารู้สึกว่าเราคงไม่เป็นไรหรอก
เขาสื่อสารกับคุณหมอโดยตรงหรือว่าผ่านไกด์ ต้องผ่านไกด์ซึ่งไกด์เนี่ย
ต้องอ่ามันจะบางทีมันต้องผ่านหลายต่อเพราะว่าคนแถบนั้นเนี่ย
เขาจะมีภาษา local หลายภาษามากแล้วก็คนที่พูดภาษาฝรั่งเศสได้จริง
มีไม่กี่คนและไกด์ผมพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งเศสได้
ก็คือผมต้องคุยภาษาอังกฤษให้ไกด์ไกด์พูดฝรั่งเศสคุยกับเขา
หรือบางทีเนี่ยจะต้องคุยส่งต่อไปกับคนขับรถ
ซึ่งคนขับรถเนี่ยเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศสได้
แล้วก็ภาษา local อีกหนึ่งภาษา เพื่อเอาภาษา local นั้นไปสื่อสารกับเขา
ซึ่งซึ่งมันมันมันหลายต่อมากมันหลายต่อมากแล้วก็อ่า
เขาก็พูดทำนองนี้นะครับเราก็นั่งรอไปเรื่อยเราก็อุ่น
เราก็คิดว่าวันนี้อาจจะได้ออกนะกลางคืนหรือว่าอ่า
จะไม่เกินคืนนี้เพราะพรุ่งนี้ผมต้องมีไฟล์บินออกจากประเทศมาลี
วันนี้ก็คือยี่สิบ ยี่สิบแปดกันยายน ยี่สิบแปด ครับผม
หลังจากที่มาจากเมืองไทยสิบสองกันยา แต่ยี่สิบเก้ากันยามีไฟต้องบินละ ใช่ครับผม
ใช่ครับต้องบินต่อออกจากมาลีไปเที่ยวประเทศอื่นต่ออ่า
ทีนี้ผมก็กังวลว่ามันยังไงผมก็พยายามถามเขาว่า
ผมจะได้กลับวันนี้ไหมเขาก็ไม่ตอบเหมือนกับตอบไม่ชัดเจนอ่า
ผมจะได้กลับพรุ่งนี้ไหมก็ไม่ชัดเจนเขาบอกว่าเดี๋ยวสรุปสุดท้ายตอนเย็นเนี่ย
เขาบอกว่าเราต้องไปเจอคล้ายชิปเป็นหัวหน้าเขาก่อน
เพื่อตรวจสอบว่าเราไม่ใช่จริงเพราะเขาได้รีพอร์ตหัวหน้าไปแล้ว
ดังนั้นเราต้องไปเจอหัวหน้าซึ่งเขาบอกว่าผมก็ถามว่าผมจะได้ออกคืนนี้ไหม
อะไรอย่างเงี้ฮะเราก็ยังไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะฮะ
สุดท้ายก็คือดูเขาแพ็คกระเป๋าผมขึ้นหลังมอเตอร์ไซค์เป็นการเดินทางไกลแน่นอน
ยาวแน่นอนผมก็เริ่มใจแป้วแล้วเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอ่า
หลังจากนั้นเนี่ยมืดค่ำจริงเขาก็เริ่มออกเดินทาง
ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยผมคิดตลอดว่าผมจะพยายามหนีให้ได้
เพราะเราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเราชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไป
ซึ่งเราก็ต้องดูความปลอดภัยเราด้วยหลายอย่าง
ผมก็นั่งซ้อนคนคนหนึ่งซึ่งเขาก็มีปืนนะครับ
แล้วก็ทุกคนไกด์กับคนรถก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
ทีแรกบอกเราแค่จะตามหาคนที่ใช่หรือเปล่า

ตอนเย็นตอนมืดเนี่ยพาขึ้นมอเตอร์ไซค์ ยาวเลยครับ
ปิดตาไหมทีนี้ อ่าไม่ปิดครับไม่ปิดแต่มันมืดมันดูไม่รู้ครับ
เขาก็ขับวนไปวนมาแล้วทางมันคือไม่ใช่ทางครับ
มันคือป่าบางจังหวะก็เป็นหินหิน
จังหวะก็เป็นหลังไล่ข้าวโพดบางจังหวะก็เป็นเหมือนป่าแบบ อ่า
ลกๆอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาจำทางได้ไง
บางจังหวะก็ผ่านหมู่บ้านเล็กแต่หมู่บ้านเล็กก็คือบ้านห่าง
ไงฮะเป็นบ้านคนแถวนั้นซึ่งชาวบ้านเขาก็ไม่
เขาก็อยู่กันห่างห่างอย่างเงี้ยครับก็เราไม่สามารถตะโกนร้อง
หรือว่าเขาคือมาผมมาทราบทีหลังก็คือเขาเป็นพวกเดียวกัน
อ่าเป็นพวกเดียวกันคนเห็นบางทีเขาก็แอบหลบเข้าบ้าน
บางคนเห็นปุ๊บหลบเข้าบ้านบางคนก็เห็นก็มองเฉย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
เอาว่าเขาเขาไม่สนใจครับเขาไม่สนใจเราเลยอืม
รถผ่านไปเขาก็แค่มองเฉยแล้วก็ผ่านไปบางคนก็เห็นรถผ่านมา
เขาก็เดินหลบหนีเข้าบ้านด้วยซึ่งเรารู้แล้วว่าสถานการณ์แบบเนี้ย
ขอใครช่วยไม่ได้แน่ๆลงไปก็โดนแน่นอน
ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปถ้าคร่าวประมาณแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงอะ แปดชั่วโมงนั่งอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์นะครับ
แปดชั่วโมงยาวเข้าไปเลยแล้วก็ไปถึงจุดที่ที่เริ่มกักตัวตรงนั้นนะฮะ
แล้วผมก็เริ่มอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาแล้วก็
พอตอนรุ่งเช้าเนี่ยเราคิดตลอดเวลาเราอยากจะขอเป็นอิสรภาพเถอะ
อย่างน้อยสุดเนี่ยผมก็กะว่า อ่าเราเป็นอิสระสักพักนึง
ถ้าเราออกไปข้างนอกเราไปขอความช่วยเหลืออาจจะพอได้
ผมก็เลยหลบหนี หนีฮะหนีประมาณสัก หนีอะฮะ
ตีห้าหกโมงเช้าก็หนียังไงคุณหมอหนีก็คือ
เขาให้ผมไปพักในเต็นท์ใต้ต้นไม้ผมก็ มีมีมีคนอื่นไหม
ที่ที่แบบที่จะไม่ใช่กลุ่มของพวกเขา
นอกจากเรากับไก๊แล้วก็คนรถของเราไม่มีครับไม่มี
ไม่มีตอนนั้นไม่มีคุณหมออยู่ในเต็นต์ครับผมอยู่ในเต็นต์
แล้วก็มีคนรถแล้วก็มี ไกด์แล้วก็เขาก็หลับ
ผมก็เลยค่อยค่อยลองเดินออกมาเอ๊ะไม่มีคนเรียกผมก็ค่อยวิ่ง
วิ่งวิ่งแล้วก็หลบหนีออกไป ไปลงน้ำไปอะไรมากมายหลายอย่าง
ผมก็หนีไปได้ตั้งแต่เช้าเนี่ยจนถึงประมาณสักบ่ายเย็นเย็น
ผมก็รู้สึกว่าผมมาไกลแล้วอาจจะสักแปดกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็ผมก็จำทางไม่ได้นะครับว่าทางมันเป็นยังไง
ตรงนั้นมันก็คือสับสนหมดแล้วก็เดินทางไปในทิศอ่า
ฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันตกอะไรอย่างนี้เพราะรู้สึกว่าเรามาจากทางนั้น
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือว่าจะถามว่าถนนใหญ่ไปทางไหน
เราก็จะเดินไปแล้วขอความช่วยเหลือไปเรื่อยสรุปก็คือเขาเป็นพวกเดียวกัน
เขาก็โทร ใช่ ไปเจอคนนู้นคนนี้ที่ไปขอความช่วยเหลือ
เขาก็โทรแจ้งหมดใช่ครับโทรแจ้งปุ๊บก็มาจับกลุ่มตัวเราอีกที
และนับจากเย็นวันนั้นเนี่ยพอเขาจับตัวเราได้เนี่ย
ผมก็ตกใจนะครับว่าเฮ้ยจับได้แล้วเดี๋ยวต้องโดนทำลายแน่เลย
ปรากฏไม่มีไม่ทำร้ายนะฮะแล้วเขาก็อย่างผมเลือดออกตรงเนี้ย
เขาก็มาช่วยกดเลือดให้แล้วก็แต่ว่าเขาจะล็อกล็อกตัวเราหน่อย
แล้วก็พาเราไปนั่งแล้วก็พากลับซึ่งพากลับเขาก็ปิดตาเราอีก
เราก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนไม่รู้ทางจนกระทั่งกลับมาถึงที่พัก
ตรงนั้นเย็นนั้นเนี่ยผมก็เริ่มถูกใส่กุญแจมือสองข้างนะฮะ
แล้วตรงขาเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าตรวนก็คือ ข้อเท้าสองข้าง
ยึดกันด้วยด้วยโซ่แล้วเวลาเดินเราก็เดินได้สั้นแบบนี้
เพราะเขากลัวหนีแล้ว ใช่กลัวหนีแล้วคืนนั้นผมก็ใส่ทั้งสองอย่าง
นอนแบบทรมานมากครับ ดิ้นก็ลำบากเอียงตัวก็ไม่ได้ ดูทรมานสุดๆนะครับ
อ่าแต่วันถัดมาเขาก็กุญแจมือเราออกแล้วก็เหลือแต่ตัวข้อเท้า
เขาก็บอกว่าเขารู้ว่าผมไม่หนีหรอกแต่ทีนี้หัวหน้าเขาเนี่ย
ไม่สามารถจะเขาเขาหัวหน้าเขายังไม่ให้แกะตัวข้อเท้าออก
ผมก็อยู่เรื่อยมาตั้งแต่วันนั้นเลยจนจนจนวันท้ายท้ายครับ
ผมก็ใส่ตัวข้อเท้าตลอด อยู่มาแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน
เอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าชะตากรรมเราคืออะไร
เขาต้องการอะไร ใช่ครับอันนั้นคือสิ่งที่เราไม่รู้เลย
เท่ากับว่าเท่ากับว่าตอนนั้นน่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากันยา ใช่ครับ
ใช่ไหม ก่อนที่จะโทรหาน้องเฟรนด์ไฟได้คือวันที่เท่าไหร่นะ ครับ
เอ่อวันที่สิบแปดเข้าสิบเก้าค่ะเป็นคืน ตุลา
ใช่ค่ะตุลาค่ะตุลา ยี่สิบเอ็ดวัน เท่ากับว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดวัน คุณหมอ เขาแล้วยังไง ใช่ครับ
แล้วเขามัดมือมัดเท้าทุกวันไหม ล็อกทุกวันไหม อ่าเขา เขาผูกแต่ข้อเท้า
แต่ผมต้องบอกว่าคือบรรยากาศข้างในเนี่ย
ระดับคนปฏิบัติการที่เขามาดูแลเราเนี่ยเขาคุยดีนะครับเขาคุยดี
หาอาหารให้ก็ตามอัตภาพนะครับแล้วก็ บางที ยังไงอาหาร อาหารเป็นยังตามอัตภาพ
อาหารก็เขาพยายามหาอาหารที่ดีที่สุดให้ผม อาหารที่สุดให้ผมก็คือ เป็นเนี่ยเป็น
มันก็จะมีข้าวนะฮะเขาจะเสิร์ฟมาใน ถาด ข้าว ข้าวสวยอย่างเงี้ยเหรอ
ข้าวสวยแต่มันไม่ใช่ข้าวสวยอย่างที่บ้านเรากินมันเป็นข้าวที่แบบเหมือนต้มแล้วเละๆอะครับ
เละๆหน่อย อ่า เละๆหน่อยแล้วเขาก็โ ปะมาแล้วก็ผมจะพิเศษกว่าคนอื่นได้กินดีกว่าคนอื่นหน่อย
ก็สมมุติผมผมอาจจะได้ปลาสักห้าชิ้นอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นก็จะได้น้อยกว่านั้นชิ้นสองชิ้น
ปลาปลาทอดเนี่ย อ่าปลาทอดบางทีก็จะเป็นไก่ บางทีก็จะเป็นเนื้อ
แล้วแต่เขานะฮะเขาก็จะให้ผมผมได้กินโปรตีนประมาณวันละหนึ่งมื้อ
บางวันถ้าเขาไม่ได้ซื้อผมก็กินข้าวเปล่าทั้งวันเลย อืมแต่ผมต้องกินเพื่อเพื่อ
ความอยู่รอดถ้าไม่กินเลยผมก็จะผอมลงหรือถ้าเกิดสุขภาพไม่ดี
ป่วยอะไรไปก็จะยิ่งไปใหญ่ดังนั้นก็คือผมก็ฝืนกินเหมือนกิน
ฝืนกินข้าวเปล่าเพื่อให้มีพลังงานครับดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่
ผอมมากเพราะผมพยายามฝืนกินแบบทรมานมากและทุกวันเนี่ยเราก็ต้อง
เราก็ต้องพยายามโฟกัสสมองตัวเองว่าไม่ให้เครียดเกินไป
คุณหมอน้ำอะ อ่าน้ำเนี่ยอ่าที่แอฟริกาเนี่ยเขาจะกินน้ำ
ที่เรียกว่าน้ำกรองเขาจะซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆแพ็ค
แล้วมีถุงเล็กๆประมาณห้าร้อยซีซีเนี่ยเราฉีกกัดแล้วก็ดูด เอามาให้เราเอามาทิ้งไว้แต่วันไหนถ้าหมด เข้ามาให้เรา
เขาก็จะให้ผมกินน้ำจากบ่อซึ่งน้ำจากบ่อเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหมือนน้ำมันหน่อยๆอ่านะฮะแล้วก็อาหารเนี่ยเขาเสิร์ฟมาเป็นถาดส่วนคนอื่นเนี่ยเขาก็ ถังน้ำมันนะครับเข้ามาฝานครึ่งแล้วก็แบะไปสองข้าง
แล้วก็ใส่ใส่ในนั้นให้กิน อ่า เขาให้วันละกี่มื้อคุณหมอ
สามมื้อครับ สามมื้อครับแต่บางวันตอนเช้าก็เป็นข้าวต้ม สามมื้อ
เปล่าๆซึ่งใส่น้ำตาลมันเขาเรียกว่ามูไรมูไรอะไรมันเนี่ย
ซึ่งยี่สิบเอ็ดวันที่อยู่ตรงนั้นก็อยู่อย่างนี้สามมื้อ
ใช่ครับก็คือคือเครียดทุกวันอารมณ์ผมนี่แบบ
ขึ้นลงขึ้นลงสุดสุดนะฮะแล้วเรา มืดก็นอน มืดก็มืดก็นอน
กลางวันก็ไม่รู้จะเอายังไงกับเราวะเนี่ย

จะเอายังไงก็ไม่บอกอย่างเงี้หรอใช่ครับเขาเขาก็ไม่พูดว่าเขาจะทำอะไร
เขาต้องการอะไรเขาแค่บอกเขาว่าถ้าเขาถ้าเราอะเราอะ
กลุ่มเราไม่ใช่คนที่เขาต้องการตัวเขาไม่ทำร้ายไม่ต้องกลัว
แต่ไม่บอกว่าจะอยู่ถึงวันไหนจะทำอะไรกับเราต้องการอะไรกับเรา
นะฮะเราก็เราเขาอ่าคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มาทุกวันเขาอยากมาเขาก็มาแล้วก็อยู่กับพวกเด็ก
แต่พวกคนที่มาดูแลเราเนี่ยเขาก็ดูแลดีนะฮะ
เขาก็มาคุยกับเรามาทำให้เราสบายใจแล้ว แล้วคุณหมอไม่ได้ถามเขาเหรอว่า
ตกลงคุณจะเอายังไงกับผมเนี่ยคุณจับผมมา ใช่
ผมผมก็พยายามถามแล้วแต่เขาก็ไม่ตอบ พวกพวกคนที่เลือกไปงานก็ไม่ตอบ
เขาจะไม่รู้อะไรเลยเขาจะแล้วแต่คำสั่งของผู้ใหญ่เขาอย่างเดียว
ตอนนั้นในใจเราคิดว่ายังไงใน ใจผมคิดว่าผมจะรอดออกไปไหม
คือในช่วงนั้นต้องบอกว่าเครียดสุดถ้าใครไม่ได้เจอสถานการณ์แบบนี้
จะนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรอิสรภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
แล้วผมก็ต้องพยายามโฟกัสบางทีเนี่ยผมผมจะพยายามตัดสิ่งภายนอกไป
ผมรู้ว่าคนข้างนอกเนี่ยทั้งคุณแม่พี่ชายน้องชายหรือเฟรนด์ไฟล์เอง
ญาติเราเนี่ย คงจะทุกข์ทรมานไม่แพ้กัน แต่เราต้องพยายามประคองตัวเองให้อยู่ตรงนั้นให้ได้
สติต้องมาผมกราบพระทุกวันอธิษฐานสิ่งสิทธิ์ทุกอย่างนั่งสมาธิ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทำทุกอย่างเพื่อให้จิตใจเราสบาย
แล้วก็อีกอันก็คือคุยกับไก๊เพราะไก๊เนี่ยเป็นคนเดียวที่ผมคุยได้
ที่เหลือเนี่ยคุยกับผมไม่รู้เรื่องผมก็พยายามปอบประโลมจิตใจกันสองคน
ก็คุยไปว่าเออชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้นู่นนี่หรือว่าสักวันเดี๋ยวเราต้องได้ออก
คุยแบบปลงเลยเหรอ แล้วไกด์เขาไม่บอกเราเลยว่า ปลงเลยครับปลงแล้วผมเอง
ว่าเราเจออะไรอยู่เพราะเขาเป็นคนท้องถิ่นพื้นที่
เขาก็ไม่รู้หรือยัง เขาก็ไม่รู้เราก็ปรึกษาหาลือกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราต่อไป
แต่เขาไกด์เขาบอกเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่ทำร้ายหรือฆ่าเรา
แล้วสักวันเขาต้องได้ออกเขาบอกว่า แค่จะช้าหรือเร็ว เขาก็ต้องปล่อย
อาจจะนานเท่าไหร่ไม่รู้แต่เขาก็มีความหวัง
แต่ละวันเนี่ยเราก็ลุ้นว่า หัวหน้าเขาจะมาเมื่อไหร่
หัวหน้าเขาเข้ามาปุ๊บเขาบอกว่าจะตรวจสอบเราไม่ใช่เขาจะปล่อยตัว
เขาบอกแค่นี้แล้วเราก็ลุ้นทุกวันทุกวันเป็นเวลาสามสัปดาห์
ซึ่งเรารู้เลยว่าคนข้างนอกเนี่ยก็ทุกข์ทรมานเหมือนกัน
แล้วก็พยายามประคองตัวเองไม่ให้ป่วยไม่ให้อะไร
เพื่อที่เพื่อที่สมมุติเราป่วยเนี่ยโอ้โหมันเรื่องใหญ่มาก
มันไม่มีใครมาดูแลเราแน่นอนครับ

มือถือก็ไม่มีอยู่แล้ว ติดต่อใครไม่ได้ ไม่มีอยู่แล้วครับ
น้องเฟรนด์ไฟล์ ค่ะ อยู่ที่เมืองไทยใช่ค่ะ
เห็นบอกพี่หมอจะติดต่อตลอดจะขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบิน
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงไอ้ยี่สิบเอ็ดวันตรงนี้

ก็คือเป็นไฟรู้สึกแปลกใจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดละ ยี่สิบแปด

เพราะว่าปกติแล้วพี่เขาอย่างที่บอกไปว่าเขาจะติดต่อมาตลอด
ถึงแม้ว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ตามเขาจะขอให้ไกด์หรือใครที่อยู่ใกล้ตัวเขาแชร์อินเทอร์เน็ตให้
ซึ่งณตอนนั้นพยายามมองในแง่ดีว่า
อ๋อเพราะว่าพี่เขาบอกเราก่อนหน้านี้แล้วว่ามันจะไม่มีสัญญาณประมาณแปดชั่วโมง
เราก็รอเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้เพราะว่าเขาจะต้องมีไฟล์บินออกไปใช่ไหมคะ
พอถึงเวลาที่จะต้องมีไฟล์บินปกติแล้วอะถ้าเกิด ห้า นาทีหรือว่า สิบ นาที
แต่อันนี้มันแปลกตรงที่เขาไม่เขาไม่ได้ส่งมาให้เรา
เราก็เลยพยายามติดต่อไปที่ทัวร์ที่เขาดูทัวร์ให้พี่เขาค่ะ
รบกวนเช็คให้หน่อยว่าชื่อนพรัตน์เนี่ยมีการบอร์ดไหมเช็คอินหรือเปล่า
สรุปก็คือไม่มีแล้วตอนนั้นก็เลยคิดว่าแบบนี้แปลกแล้วแปลกมาก
ก็เลยคิดว่าคืออุบัติเหตุไหมถ้าเกิดอุบัติเหตุปั๊บเนี่ย
เขาจะโดนอะไรหรือเปล่าหนักไหมหรือถึงขั้นที่แบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือเปล่า
พยายามจะประสานทัวร์ให้เขาหาใครก็ได้เข้าไปขับรถตรงเส้นทางที่ ที่พี่เขาไป
ซึ่งซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราก็ฟังจากทัวร์แล้วก็เชื่อว่าเขาส่งคนไป
ทีนี้ก็จะมีประเด็นที่ว่าก็เช็คได้อีกแบบนึงก็คือ
ลองไปเช็คซิโรงพยาบาลแถวนั้นมีชื่อนี้เข้าไปรักษาตัวไหม
โรงแรมมีชื่อนี้เข้าไปเช็คอินหรือเปล่าเพราะอาจจะเป็นเรื่องของยานพาหนะ
คือตอนนั้นยังตัดประเด็นเรื่องของการแบบหายตัวไปที่มีคนพาไป
จับตรงจับตัวยังไม่คิด ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนั้น คือคือยัง ใช่
เพราะว่าแต่คือเราก็รู้ข้อมูลมาว่ามันมีแบบนี้อยู่แต่เรายังไม่คิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอหลังจากผ่านไปประมาณสองสามวันนะตอนนั้นถามว่าจิตใจเป็นยังไง
คือติดต่อไม่ได้เรารู้สึกแบบทุกข์ใจอย่างเงี้ยแล้วก็ร้อนใจ
แล้วถามว่าเราประคับประคองจิตใจเรายังไงเพราะว่ามันยังต้องมีเรื่องที่จะต้องตามตัวพี่เขากลับมาให้ได้
เรื่องงานส่วนตัวของเราเวลาอ่านข่าวพี่อุ๋ยเข้าใจใช่ไหมคะ
ข่าวสดมันต้องโฟกัสมากอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้ให้ได้แล้วก็ต้องใช้ชีวิตที่เป็นปกติ
ถึงแม้ว่าใจเรามันจะไม่นิ่งก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เศร้าอย่างหนักหนักประมาณสามวันแรก
เราก็พยายามคิดไปในทางที่ดีก่อนว่าคือมีความหวังทุกวันค่ะว่าพี่เขาจะต้องติดต่อกลับมา
ยังไงเขาก็ต้องรอดมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคิดไปในทางที่ดีก่อนแล้วระหว่างทางเนี้ย
กว่าที่เขาจะติดต่อมายี่สิบกว่าวันนะคะเราเราพยายามประสานทุกขั้นตอนที่ที่ควรจะทำ
อย่างเช่นคนหายต้องทำยังไงก็ติดต่อไปตามหลักการที่มันควรจะทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีปรึกษาผู้รู้บ้างว่าเราควรจะทำยังไงดีคะ
คุยกับคนในครอบครัวพี่เขาอะไรเงี้ยว่าเราจะต้องทำยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งซึ่งเราพยายามทำทุกทาง
ซึ่งณเวลาตอนนั้นมันทุกข์ใจตรงที่โอ้โหเราไม่รู้เลยเขาเป็นอะไรพี่
ไปมือถือเขาก็ไม่ได้ค่ะไม่ติดไม่ติดเลยใช่พยายามติดต่อทุกอย่างแล้วแล้วก็ไม่รู้เลยอย่างเงี้ย
ซึ่งณตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์ใหม่อะเหมือนเราดิวกับอะไรที่เราไม่รู้อะพี่
แล้วสุดท้ายคุณหมอที่หมอติดต่อมาวันไหน
ติดต่อมาวันที่สิบแปดค่ะตีสามซึ่งณตอนนั้นคือเป็นคือจากพยานแวดล้อมก่อนหน้านี้ที่ที่ที่จะมีการติดต่อกลับมา
มีคนในพื้นที่เขาบอกว่าเจอรถอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเช็คกันว่ารถมีร่องรอยอะไรบ้าง
ซึ่งเราก็ไม่รู้ร่องรอยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย พอพยานแวดล้อมมันออกมาเป็นแบบเนี้ยค่ะ
เราก็เคาะได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาคือรู้แล้วแหละตอนนั้นนะคะ
ใช้มือถือหรือใช้อะไรหรือเขาให้ติดต่อ
เขาให้ติดต่อคือระหว่างที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยในวันท้ายเนี่ยเราก็ยังไม่รู้วัตถุประสงค์อะไร
แต่เราพยายามทำตัวให้มันไม่มีปัญหา
พยายามอธิบายเขาว่าเรามาจากเราเป็นหมอธรรมดานะมาจากประเทศไทย
ไม่ได้มาสืบราชการอะไรแล้วก็ประเทศไทยเราเองเนี่ยเป็นประเทศที่
แล้วเขาก็ค่อยเหมือนกับว่าผ่อนคลายกับเรา เขาบอกวัตถุประสงค์เลยไหมว่า
เขาต้องการอะไรก่อนจะให้เราติดต่อกับกับญาติญาติ อ่าก็ต้องมีการเจรจาต่อรองอะไรนิดหน่อย อ่า
แล้วให้ติดต่อทางเมืองไทย แล้วไปยังไงกันต่อ ครับ
ถึงสามารถกลับมาบ้านเราได้ อีกสักครู่กลับมาครับ ครับผม
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อเลยนะฮะ
ครับผม เหมือนในหนังครับแต่เครียดกว่าอันนี้คือความจริง คุณหมอสองบอกก็มันก็เหมือนในหนังนี่แหละ
มันคือชีวิตจริง ช่วงที่เขาให้ใช้โทรศัพท์ ใช่ครับผม ครับ
โทรมาหากับญาติได้ทางบ้านเนี่ยมันมีการเจรจาต่อรองกันเกิดขึ้นเพื่อ
แลกกับการปล่อยตัวใช่ไหม ใช่ครับผมก็เราก็มีการเจรจาต่อรอง
ว่าเราไม่ทิกกี้เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดปัญหาใดปุ๊บเนี่ย
ทุกอย่างทุกขั้นตอนหยุดหมดนั่นคือผมไม่รู้ผมจะอยู่ได้นานเท่าไหร่

เขาเรียกเงิน ใช่ครับเรียกเงิน

หรือปริมาณอะไรยังไงเท่าไหร่นะฮะ

ผมต้องให้ทางเฟรนด์ไฟล์ช่วย

เขารู้เรื่องภาษาแล้วเขารู้จักเพื่อนผม

ขอโทรหาแม่ก่อนเพราะว่า

เพราะผมเข้าใจว่าคุณแม่เนี่ยเครียดมากแน่

เขาจะได้สบายใจผมก็ปลดล็อกตัวผมเองด้วยไม่ไม่

แฟนเราเก่งภาษาต่างประเทศเราคิดว่าเรา
สุดท้ายก็ได้เบอร์เฟรนด์ไฟล์มา ใช่ครับแล้ว

ใช่ฮะก็ใช้เวลาทั้ง วันเนาะ สามวัน ใช่สามวันค่ะสามวัน

พอหลังจากที่เขาโทรมาปั๊บว่าต้องทำอะไร

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเรียนทางครอบครัวพี่เขาด้วย

เรามองว่าตัดสินใจเองไม่ได้
ต้องให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพี่เขารับรู้รับทราบอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำเพื่อเพื่อให้พี่เขากลับออกมาได้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เสี่ยงน้อยที่สุดปลอดภัยมากที่สุดอันนี้คือโจทย์ที่ที่ตั้งนะตอนนั้นอย่างเงี้ยค่ะพี่
แล้วก็มันเป็นเรื่องใหม่พี่อุ๋ยเป็นเรื่องที่เราไม่เคยดิวไม่เคยคาดคิดว่ามันจะมาเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ก็มันเป็นความท้าทายเหมือนกันแต่ว่าณวินาทีตอนนั้นคือต้องเอาให้พี่ให้พี่เขาออกมาไวที่สุดเนี่ยค่ะ
ใช่ครับซึ่งก็คือต้องใช้พี่ชายด้วยน้องชายด้วยช่วยกันสุดความสามารถทุกคนก็ช่วยกัน
ท่ามกลางการเก็บความลับเรื่องข่าวให้เงียบที่สุดเพื่อความปลอดภัยของคุณหมอสองเอง
หรือถ้าเขารู้ว่าเป็นใครเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงทางสังคมในเมืองไทย
การเจรจาต่อรองอาจจะยากขึ้น หรือซื้อสูงขึ้นในเรื่องของตัวเงินอะไรก็ว่าไปยากขึ้น
อาจจะอยู่นานขึ้น อาจจะอยู่นานขึ้นอีก
เขาได้ได้รับข้อเสนอของเขาที่เขา ต้องการแล้ว ต้องการแล้ว ครับ
คุณหมอยังมั่นใจไหมวันนั้นว่าเราจะรอด อ่า
ผมใช้วิธีการสนทนากับเขาแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าสร้างบรรยากาศที่ดี
แล้วผมดูใบหน้าเขาเวลาที่เขาคุยกับผมเนี่ยดูมีความจริงใจ
แม้ว่ามันไม่มีทางร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมจะมั่นใจก็ต่อเมื่อผมได้ออกมาจริง
แต่เวลาดูหน้าเขาเนี่ยเวลาเขาคุยเนี่ยเขาดูจริงจัง
แล้วก็บางทีเขาก็อารมณ์ดีกับเราเนี่ยผมก็รู้แล้วว่ามีโอกาสสูงมาก

ก็คือมั่นใจว่าคือเขาเคลียร์มาระดับหนึ่งแล้วค่ะ
เขาแบกภาระนะตรงนั้นในการพูดคุยกับคนคนนั้นเรียบร้อยแล้ว
พอมาถึงตรงปลายทางปั๊บเราทำตามเขาอย่างเดียว
เขาก็ยิ่งมั่นใจซึ่งมันตอบไม่ได้หรอกพี่ว่าว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า

แล้วคุณหมอมั่นใจตอนไหนว่ารอดแล้ว กูรอดแล้วเนี่ยกูแบบ พ้นแล้วคือคือตลอดเวลา
ครับถึงแม้ว่าในช่วงที่ประสานต่างๆเขาบอกว่าจะปล่อยตัวผมก็ยังไม่มั่นใจเลยนะฮะผม
ซึ่งผมบอกมันยากมากการที่คนคนหนึ่งจะดิวกับงานใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็แน่นอนพี่ชายน้องชายช่วยคุณแม่ช่วยแล้วก็เฟรนด์ไฟล์ช่วยเนี่ย
ช่วยกันดิวทุกอย่างจนสำเร็จแล้วก็เขาก็ในที่สุดเขาก็บอกว่าโอเค

ก็คือวันแรกเขาบอกมันดึกแล้วปล่อยตัวไม่ทัน
วันนั้นคือวันที่เท่าไหร่วันสุดท้ายที่ปล่อยตัว วันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบ

วันนั้นเนี่ยวันปล่อยตัวเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะพาเราขี่มอไซค์ไปยิงทิ้งหรือเปล่า
หรือจะย้ายไปอีกที่หนึ่งไหมเราก็ยังไม่มั่นใจ
แต่เราก็ดูสีหน้าคนที่ไปส่งเราเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาคุยดีคิดว่าเขาคงไม่พาเราไปฆ่าหรอก
ก็เลยออกไปเขาก็เหมือนเดิมครับขี่มอไซค์ออกมาโอ้โหประมาณสี่ห้าชั่วโมง

ขับมอไซค์ออกไปแต่รอบนี้มันจะสั้นกว่านิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วม
ผมก็คุยกับไกด์ให้บอกว่าเดี๋ยวรถอาจจะมาตรงนี้
เพราะตรงนั้นเป็นถนนลูกรังก็ปรากฏว่ามีรถมาจริง
รถที่เราขับมาร รถของเราเองพร้อมกับมอเตอร์ไซค์สามสี่คันขับตามมาถของเราเอง
แล้วเขาก็ให้เราพักอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าถ้าขับไปตอนนี้อาจจะโดนยิง
ก็คือเราก็รอจนประมาณสักตีสี่เขาบอกว่าโอเคคุณขับต่อไปได้
คุณตรงไปข้างหน้าเรื่อยนะฮะแล้วข้างหน้าเนี่ยไปถามหมู่บ้านมันอาจจะสว่างพอดี
แล้วก็คุณก็ถามทางต่อตอนนั้นเราก็เริ่มใจชื้น
แต่ เราก็คิดว่าอาจจะมีกลุ่มอื่นอีกไหมหรือมีโจร
หรืออะไรที่จะมาจับตัวเราอีกหรือเปล่าก็ลุ้นตลอดเวลาในการเดินทางออก
สุดท้ายเนี่ยผมขออนุญาตตัดตอนเดี๋ยวเวลาจะหมด ได้ครับผม
ก็เลยไปถึงจุดที่เจอด่านเจ้าหน้าที่ของของ ประเทศนั้นของประเทศเขาก็คือมาลีใช่ไหมใช่ใช่ครับ ใช่
มีคนโบกมือโอ้โหผมใจชื้นใจชื้นแต่จริงมันเริ่มเริ่มดีขึ้นตอนที่ฟ้าเริ่มสาง
ผ้านี่แบบสกปรกมากครับตัวผมเองยังเหม็นตัวผม

นี่คุณหมอสองถือถุงมาใบหนึ่งบอกนี่

ตอนที่เขาเก็บหมดกระเป๋าเสื้อผ้าโทรศัพท์มือถือ

ใช่ฮะก็เป็นพวกยาดมผมเนี่ย
แล้วก็จุดที่ผมชี้คือปืนลอยปืน

เขายิงตอนแรกเลยครับที่เราขับรถผ่าน

แล้วก็มีผมว่ามีกระสุนไม่ต่ำกว่าหกนัด
อยู่ตรงนั้นเลยซึ่งซึ่งโอ้โหมันมันน่ากลัวขนาดนี้เลย

เห็นบอกอยากทานกะเพราไก่

ฝีมือคุณแม่ไข่ดาวทานเรียบร้อย
เรียบร้อยมาถึงเที่ยงวันนั้นแม่ก็จัดให้เลย

สวัสดีคุณแม่ด้วยนะฮะสวัสดีนะครับคุณแม่

ครอบครัวนะที่ให้กำลังใจพี่ชายน้องชายคุณแม่
แล้วก็เฟรนช์ฟรายที่เป็น keyword สำคัญ

แล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะฮะ
หลายท่านนะครับที่จะไม่เอ่ยนามไม่ได้เลยนะครับ
ก็คือท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะฮะ
อดีตพบตรแล้วก็ท่านเขมรินนะครับ

การเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะฮะ
นอกจากนี้ก็เอกอัครราชทูตประจำ
อุปทูตอุปทูตที่ดาก้าประเทศเซเนกอล
ก็เตรียมเอกสารรวมถึงหน่วยงานต่าง
ที่ช่วยอำนวยความสะดวกด้วยผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับ
ก็ต้องขอบคุณและที่สำคัญอีกงานหนึ่งก็คือ
ทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาคือบอกว่าเยอะมาก
ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นที่มีคนแบบว่า

คลินิกศัลยกรรมแสงนพรัตน์ครับ อ่าหมอสอง อ่า โอกาสหน้าเชิญมาคุยเรื่องท่องเที่ยวใหม่เพราะยืนยันว่าจะเก็บให้ครบทั่วประเทศเหมือนเดิมนะ เออทั่วโลกเหมือนเดิม ก็ ครับ
ก็พักนิดนึงเดี๋ยวไปต่อ ครับผม ครับ ขอบคุณจริงๆฮะ ขอบคุณน้อง เพชร ท่านผู้ชมครับประสบการณ์ของ ขอบพระคุณค่ะ
เชื่อว่าทุกคนเอาไปเป็นเรื่องเตือนภัยในการท่องเที่ยวได้นะฮะระมัด
วังกันให้เต็มที่กันแล้วกันพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง